คุณผู้ชมค่ะจากประเด็นร้อนของคุณแพทย์ณปภานะคะ

คุณจักรจันทร์อคัมสิริหลายวันก่อนนะพี่แจ๊คเห็นแล้วเชอรี่เห็นแล้ว
ว่าโพสต์แปลกไหมสเตตัสทำไมมันเศร้า

หลายคนก็แบบเรื่องความรักหรือเปล่าผิดหวังเรื่องความรักหรือเปล่า
แต่เธอก็ออกมาเฉลยแล้วนะว่าเนี่ยเออมันไม่ใช่นะคะ
เธอโพสต์สเตตัสเศร้าไปได้ไม่นานค่ะเธอก็รีบออกมาเคลียร์ทันที
ว่าเหตุผลที่ตัดเพาะไปแบบนั้นนะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องธุรกิจนะคะ
ไม่ได้เกี่ยวกับความรักแต่อย่างใดเลยแม้แต่น้อยค่ะ
พร้อมแล้วขอบคุณหลายฝ่ายหลายคนด้วยนะที่เป็นห่วงมา
ล่าสุดจ้ะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เธอก็โพสต์ภาพสยบข่าวตัวเองอีกครั้งนะคะ

เออก็มีการฟิตตรงฟิตติ้งไป

ต่างเขาก็ตัดเพราะเรื่องธุรกิจของเขา
ความรักก็เลิฟกันดีอยู่กลัวไม่เชื่อ

เออชุดแต่งงานซะหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมก็มีหลายคนเข้ามาแสดง
ความยินดีโอมากมายเลยนะ
แต่ว่าบอกไปเลยว่าชุดไทยเดี๋ยวมาแน่

หน้าหวานแบบนี้ใส่ชุดไทยยังไงก็สวยแน่นอนนะคะ